ก่อนจะติดตามข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อลุ้นรับกระบอกน้ำอเนกประสงค์มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทฟรีจำนวน ยี่สิบ รางวัลนะครับ
เข้าไปที่หน้ากิจกรรมหรือว่าตอบแบบสอบถามผ่านทางไลน์ไทยรัฐก็ได้นะครับ
โดยเพิ่มไทยรัฐเป็นเพื่อนทางไลน์จากนั้นก็พิมพ์คำว่าตอบแบบสอบถาม ระบบจะส่งลิงก์ให้กับท่านนะครับ โดยท่านสามารถ ร่วมตอบแบบสอบถาม
ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ จะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ได้รับกระบอกน้ำอเนกประสงค์ในวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อย
เราเริ่มต้นไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้ด้วยเรื่องของเหตุการณ์และก็อุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่นครนายกมีอุบัติเหตุรถเก๋งเบียดกับรถกระบะจนเสียหลักตกข้างทาง
แล้วพุ่งชนเพลิงพักได้รับความเสียหายทั้งสองคัน
แต่ว่าโชคดีที่ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ล้อหลุดออกมาหงายท้องล้อชี้ฟ้า
หลังพุ่งชนเพลิงพักริมถนนสายลำลูกกาคลอง สิบหก
ในพื้นที่ตะบนชุมพลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
พุ่งตกข้างทางชนท่อน้ำประปาของอบตชุมพล
ยางล้อหน้าขวาแตกหน้ารถพังเสียหาย
คนขับรถกระบะเล่าว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถมุ่งหน้าตลาดคลอง สิบหก อำเภอองครักษ์
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเก๋งคู่กรณีที่ขับตามหลังมาเบียด
ทำให้รถเสียหลักพุ่งตกข้างทาง
ส่วนรถเก๋งพุ่งชนเพลิงพักหงายท้องล้อชี้ฟ้าพังยับเยิน
โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเซาหนุ่มวัย สามสิบสี่ ปีที่อยู่ในอาการมึนเมา
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซอยกำนันสนั่นสองถนนบางนาตราด
ในพื้นที่ตำบลบางวัวอำเภอบางมะกงมุ่งหน้าชนบุรี
แล้วขี่ย้อนสอนชนกับรถจักรยานยนต์อีกสองคัน
ทำให้คนขับขี่ได้รับบาดเจ็บกู้ภัยช่วยปฐมพยาบาล
สอบสวนทราบว่าขณะผู้บาดเจ็บทั้งสองคนกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุหนุ่มวัย สามสิบสี่ ปีที่อยู่ในอาการมึนเมา
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซอยแล้วย้อนสอนทันที
ทำให้เฉียวชนกันล้มทั้งสามคัน
ขณะที่ชายคนนี้ยอมรับว่าเพิ่งกลับจากดื่มเหล้าและกำลังไปรับแฟนสาวที่โรงงาน
แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ย้อนสอนตามที่ถูกกล่าวหา
ตำรวจสภ.บางปะกงควบคุมตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์และดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนที่จังหวัดตากชาวบ้านควบคุมตัวนายหม่องปูอายุ ห้าสิบสอง ปีชาวพม่า
อยู่หน้าโรงเรียนราชวิทยาในเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอด

หลังพบว่ากำลังอุ้มเด็กชายเนซานลูกชายวัยหกขวบไปตามถนนแม่สอดค้างพิบาล
แต่ชาวบ้านสังเกตเห็นว่ามีบาดแผลชะกันที่ลำคอจึงควบคุมตัวเอาไว้
จากการสอบสวนนายหม่องปุ๊รับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของตนเอง
และกำลังจะอุ้มพาไปโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบบ้านพักที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรพบว่ามีหยดเลือดเป็นทางรอบบ้าน
คาดว่าจุดเกิดเหตุอยู่ข้างมุ้งเพราะพบกองเลือดตกอยู่
ซึ่งกลางดึกคืนที่ผ่านมานายมองปุ๊ชวนเพื่อนชาวพม่ามาดื่มเหล้าที่บ้านพัก
โดยมีลูกชายนอนหลับอยู่ใกล้ๆแต่หลังจากเมาทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง

ด้วยความโมโหประกอบกับความเมา
รุ่งเช้าส่างเมาจึงอุ้มลูกชายเพื่อจะพาไปโรงพยาบาลที่อยู่ห่างออกไปสองกิโลเมตร
เพื่อนชาวพม่าระบุว่าก่อนหน้านี้นายหม่องปุ๊อาศัยอยู่กับลูกชายและภรรยา
แต่เลิกรากับภรรยาได้หนึ่งปีแล้วเพราะชอบดื่มเหล้าอยู่เป็นประจำ โจรเจอตอนไหนอะ เห็นตอนไหน ฮะ เออเพิ่งเอาอุ้ม อุ้มมาเนี่ยบอกว่าตีสี่ฆ่าแล้วก็อุ้มอุ้มมาเองไง ครับ มันเป็นโรฮิงญาป่ะ เป็นอะไร ไม่ใช่ครับ พ่อมันเป็นพม่านะ เข้าอิสลามอะ ครับ ครับ อันนี้มัน อุ้มออกมานี่เหรอ พม่าอิสลาม
นางสัญญีอายุ หกสิบสอง ปีแม่ยายของนายมองปุ๊ย้ำว่า
ปกติลูกเขยจะเดินทางไปที่ไหนจะพาลูกชายไปด้วยไม่เคยห่าง
แต่ระยะหลังลูกเขยติดการพนันเสพยาเสพติดและดื่มเหล้าเกือบทุกวัน
ทำให้ลูกสาวทนไม่ไหวจึงหนีไปทำงานที่กรุงเทพ
ส่วนที่ก่อเหตุในครั้งนี้คาดว่าเกิดจากความมึนเมาและความเครียด
ตำรวจควบคุมตัวนายมองปุ๊ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก